ผิดกฎอยู่แล้วนะคะทางเทศกิจก็จะไปควบคุมตัว
แล้วก็พูดแต่ว่าหนักมันหนักหนักมากเลย หนักมากเลยเหรอ
มันหนักมากเลยสุดท้ายเขาอาศัยจังหวะชุลมุน
เปิดประตูรถเทศกิจเลยนะ ปลดกางเกงถอดกางเกงแล้วนั่งยอง ครับ
เขานั่งทำอะไรไปดูค่ะ
กูบอกกูปวดขี้ไง อ้าวพี่เอา
ปวดหนัก ปวดท้องหนัก
ปลดกางเกงนั่งยองแล้วถ่ายหนักเลยนะคะ คือถ่ายเลยอะ นี่ตรงนี้ฮะ
เนี่ยในรถของเทศกิจไอ้ที่นั่งยองไปแป๊บเดียวเท่านั้นอะ
นี่ไม่ไม่ถึงสองสามวิมั้งเนี่ย แล้วพอออกมาปุ๊บเขาก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
ก็บอกแล้วไงว่าปวดท้องเหลืองเนี่ยพี่อุ๋ยจริง
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงปากซอยรามคำแหงร้อยเก้าสิบมีนบุรีกรุงเทพ
คลิปนี้คนแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลเพราะว่าผู้ชายคนนี้ไปอุจจาระในรถเทศกิจ
เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าไงคะแล้วเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจสี่นาย
มายึดรถแล้วก็จะเอาขึ้นรถกระบะของเทศกิจไปเสียค่าปรับแต่เขาก็ไม่ยอม เขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมเขาก็พยายามจะบอกแล้วว่ามันหนักมากมันหนักมาก คือปวดท้องหนักมาก
สุดท้ายคงแบบไม่ไหวแล้วหรืออะไรก็ตาม ไปถ่ายหนักในรถของเจ้าหน้าที่เลยอะ
แล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายแบบก็ผมบอกแล้วไงว่าปวดจุดก็ไม่อยากให้ไปดีนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ถูกควบคุมตัวไปที่สำนักงานเขตมีนบุรีแล้วก็พาไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเห็นเหตุการณ์กันหลายคน
เขาจอดรถบนทางเท้าแม่ค้าเห็นเทศกิจเลยตะโกนบอกไปไปไปจอดที่อื่น
แล้วขี่ไปแต่ไปไม่ทันเทศกิจมาถึงก่อนก็เลยมาควบคุมตัว
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิป
แต่เทศกิจก็เหมือนกับไม่ยอมเทศกิจบอกว่าก็ผิดกฎหมาย
อุจจาระบนรถเทศกิจเลยนะคะ

กระบะได้ก็ลงมาคือไม่ให้เขาเอารถลงจากฟุตบาทก็ลง

เขาก็ไม่ยอมเขาก็ยกรถขึ้นรถกระบะทีนี้พี่เขาโมโหเขาเขาก็เปิดประตูรถเทศกิจเข้าไปเหมือนจะถอดกางเกงแต่แม่ค้ากาแฟที่เขาอยู่ใกล้ๆเขาบอกเห็นเห็นว่าเข้าไปอึใส่รถเทศกิจ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าผู้อำนวย
จันทรอดก็บอกว่าการที่ผู้ชายคนนี้อ้างว่ามันหนักมันหนักปวดท้องหนักเนี่ย
มันฟังไม่ขึ้นนะพี่อุ๋ยมันฟังไม่ขึ้น
คือเทศกิจบอกว่าจะแค่ยึดรถจักรยานยนต์เป็นของกลาง
ส่วนตัวคนขี่จะไปถ่ายในห้องน้ำหรือจะไปไหนก็ไปสิ นี่จังหวัด
จะไปไหนก็ไปสิไปเข้าห้องน้ำก็ไปสิ
ถ้าคุณไม่ไหวคุณวิ่งเข้าไปร้านค้าอะไรแถวนี้

เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปทำความสะอาดรถนะคะ
ต้องทำความสะอาดก่อนเลยค่ะ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สอนอมีนบุรี ไหวไหมเนี่ย
โดนข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ต้องจ่ายค่าปรับข้อหาขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าด้วย ห้าพัน บาท
ข้อหาห้ามไม่ให้ผู้ใดถ่ายอุจจาระในทางสาธารณะ
มีข้อหานี้นะคะโทษปรับสองพันค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนค่ะ
แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็ขอโทษเจ้าหน้าที่นะคุณผู้ชม เราไม่ได้จับตัวเขานะฮะเรายึดของกลางตรงนั้นมันเป็นหน้าตลาดเป็นตลาดเขาจะไปขอเข้าห้องน้ำตรง
ไหนก็ได้ อันนี้การกระทำผิดเราเราก็จะยึดของยึดของกลางถ้าเขาปวดจริงเขาอยู่
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้
อืมแต่ก็ไม่แน่ใจเจ้าที่ท่านไหนขับรถไปล้างไปทำความสะ
ล้างอะไรพวกนี้ไม่เท่าไหร่ไอ้กลิ่นเนี่ยแม่มันจะติดรถอยู่หรือเปล่า
คืออย่าว่าแต่ทางเขตหรือว่าท่านผอเขตบอกไม่เคยเจอมาก่อนเลย
เนี่ยทำข่าวมาตั้งกี่ปีนี้ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะอืม
อย่างมากก็กลัวจนแบบปัสสาวะลาดอุจจาระลาด